ส่วนเรื่องของแบตมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอลนัดสุดท้ายของรอบแรก
ประเภทหญิงคู่จงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวินดาประจงใจ
มือสิบสามของโลกนะครับลงสนามเจอกับทาง นักกีฬาจากเยอรมนี
มืออันดับสามสิบเอ็ดของโลกที่ตกรอบไปแล้วเกมนี้ถ้าเกิดคู่ไทยชนะเนี่ยจะเข้ารอบทันที
ปรากฏว่าก็ชนะไป ไม่ยากนะ ครับ ยี่ สิบเอ็ดสิบ สาม แล้ว ก็ ยี่สิบเอ็ ด สิ บสี่ ผ่าน เข้า รอบเป็น ร องแชมป์ ของกลุ่ม Robust defences from the Germans, yeah, and they've, uh, in both their group matches, as I say, they that's what I'm looking for.
ระหว่างคิมโซยองกับทางคองฮียองจากเกาหลีใต้ หรือว่า อีโซฮีกับทาง ชินซึงชานนะครับ
จากเกาหลีใต้เช่นเดียวกันโดยจะใช้วิธีการจับสลากประกบคู่ในคืนนี้ครับ
ส่วนวันนี้นักกีฬาไทยยังมีลุ้นในการเข้ารอบอีกสองคนก็คือรัชนกอินทนนท์ประเภทหญิงเดี่ยว
แล้วก็บาสกับปอป้อเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยในประเภทคู่ผสมครับ